คุณผู้ชมคะการเลือกตั้งซ่อมสสหลักสี่จตุจักรเมื่อวานนี้ค่ะ
พอผลออกมาเนี่ยโอ้โหหลายคนก็วิเคราะห์กันไปเยอะมาก
ว่ามันสามารถสะท้อนให้เห็นมิติทางการเมืองในบ้านเราได้หลายประเด็นอยู่เหมือนกันนะคะ
มาดูเรื่องของการประกาศอย่างไม่เป็นทางการของกรกตกันก่อน
เรื่องแรกที่กรกตพูดถึงก็คือจำนวนคนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
คือรอบนี้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งร้อยละ ห้าสิบสองจุดหกแปด คือน้อยกว่าการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้า

หลายคนก็วิเคราะห์กันไปว่าคนไปใช้สิทธิ์น้อยก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่เขาเคยรักเคยชอบพักพลังประชารัฐ
อาจจะความรู้สึกมันเปลี่ยนไปนี่คนวิเคราะห์นะความรู้สึกมันเปลี่ยนไปก็เลยไม่ไปใช้สิทธิ์ดีกว่าอะไรแบบนี้

ก็ตั้งแต่วัดหลักศรีนะคะก็ไล่ไปเลย
ขอบคุณประชาชนมีเสียงตะโกนให้กำลังใจ
สุรชาติสู้สู้สุรชาติสอสอหลักสี่นี่ค่ะ

ก็มีการขึ้นรถแห่ไปตามตลาดเคหะทุ่งสองห้อง
ก็ยืนยันว่าแม้จะมีเวลา การ ทำหน้าที่สส. นั่น นะคะ
แค่ประมาณหนึ่งปีก็อาจจะมีการเลือกตั้งใหญ่
แต่ก็จะลงพื้นที่พบปะประชาชนแล้วก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่นะคะ
คะ เรากำลังเคลื่อนไปขอบ มากราบขอบพระคุณจากหัวใจกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เห็นคุณค่าในการทำงานของพวกเรา

สิ่งที่ท่านให้มามันมันคือทุกอย่างในชีวิตผมครับ

ผมจะทำงานเพื่อพี่ป้าน้าอาทุกคนครับ
ไม่มีแบ่งฝ่ายไม่มีแบ่งฝ่ายนะครับ
นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยก็บอกว่า

ประชาธิปไตยยังเป็นที่ต้องการของประชาชน
กรณีร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาที่โพสต์เฟซบุ๊กอะค่ะ
ศัตรูของศัตรูก็คือมิตร
คนก็พยายามจะวิเคราะห์กันเยอะนะคะ
ก็ในการเมืองทุกคนคือเพื่อนร่วมงานกัน
พักเพื่อไทยก็ยังคงยึดมั่นในอุดมการต่อต้านพระเด็จการ
ถ้าใครอุดมการต่างกันก็ถือว่ายังร่วมงานกันไม่ได้
หัวหน้าพักเพื่อไทยมองว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ
ผลที่ออกมามันก็ถือว่าตอบโจทย์เรื่องของความล้มเหลวของการทำงานของรัฐบาล
และความต้องการที่จะมีชีวิตอย่างมีความหวังมีอนาคตที่ดีให้กับลูกหลาน
นายสกลทีพัทยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
และอดีตแก่นำกปปสที่เพิ่งลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตัดสินกันไป
ว่าคนเลือกเพื่อไทยหมายความว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์
ตัดสินแบบปัจจุบันทันด่วนแบบนี้มันอาจจะไม่ค่อยเป็นธรรมหรือเปล่า
เพราะมาดูตัวเลขกันนิดหนึ่งตัวเลขผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ในรอบนี้
มันน้อยกว่าการเลือกตั้งใหญ่ร้อยละยี่สิบสอง
หมายความว่ามีคนเยอะเลยนะเกือบสี่หมื่นอะที่ไม่ออกมาใช้สิทธิ์
ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเบื่อการเมืองหรืออะไรก็ตามแต่
แต่ถ้าเทียบคะแนนกันดีระหว่างผู้สมัครของพักไทยพักดี
บวกพรรคกล้าบวกพลังประชารัฐ
มันก็จะน้อยกว่าเพื่อไทยบวกก้าวไกลอะนี่นะคะ

มันก็อาจจะไม่ได้ต่างกับการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปีหกสอง
อันนี้ที่คุณสกลทีวิเคราะห์นะฮะ คุณสกลทีตอนนี้เป็นรองผู้ว่ากทม. ใช่ค่ะ
คนก็เลยจับตาไปว่าแม่ผลการเลือกตั้งออกมาแบบนี้
เลือกตั้งซ่อมสสเขตเก้ากรุงเทพ
เนี่ย เอ๊ะแล้วเลือกตั้งผู้ว่ากทมจะมาเร็วหรือช้านี่
เพราะพลังประชารัฐเนี่ยหลุดไปได้แค่แบบคือหลักพันอะใช่ไหม

วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็ดูแลกรทมอยู่นั่นแหละนะครับ
ได้ชี้แจงในที่ประชุมวุฒิสภาช่วงกระทู้ถามสด ของสวนะฮะคือคุณวัญชัยสอนสิริ
เรื่องการกำหนดวันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
ซึ่งพลเอกอนุพงศ์บอกว่ากระทรวงมหาดไทยจะประชุมหารือกับทางกกตยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้
เพื่อนำเข้าที่ประชุมคอรมอในช่วงต้นเดือนมีนาคม ถ้าคอรมอมีมติอย่างไร
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
เบื้องต้นที่คาดการณ์ได้คือปลายเดือนมีนาคมนี้กรกตน่าจะประกาศให้มีการเลือกตั้งผู้ราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครได้
ส่วนวันเลือกตั้งคาดว่าน่าจะมีขึ้นได้ในเดือนพฤษภาคมปีนี้น่าจะเหมาะที่สุด
เพราะไม่ติดวันหยุดสงกรานหรือว่าเทศกาลอะไร
แต่ทางรัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงศ์บอกว่าก็มีขั้นตอนอยู่นะคือไม่ได้นิ่งเฉยนะไม่ได้ยื้อด้วย
น่าจะเลือกตั้งผู้ว่ากอทมแล้วก็สกได้ในคราวเดียวกันไปเลย
รวมถึงการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาด้วย

ขออนุมัติเลือกตั้งไปพร้อมกันเลยประมาณอย่างนั้น
เพราะหลายคนมองว่าจะเลื่อนไปหรือเปล่า
การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพหานคร
เพราะว่าผลการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมามันแหม่
พรรคพลังประชารัฐได้คะแนนน้อยไปอะไรอย่างเงี้ย
กลัวแบบเดี๋ยวผู้ว่าของพักส่งจะแพ้อะไรอย่างนี้

พฤษภาคมนี้น่าจะได้เลือกอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ